ที่ตอนนี้เทคออฟออกมาจากสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วเพราะอะไรรู้ไหม ครับ
คือเป็นชุดภาพที่โพสต์ทั้งหมด แปด ภาพ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจออันนี้คือเป็นภาพที่เคยถ่ายเอาไว้
ไม่ใช่ภาพล่าสุดนะ แต่ภาพนี้คือภาพล่าสุดที่คุณทักษิณนั่งอยู่บนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
มีเป็นชุดภาพเลยค่ะเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเพราะมันมีทั้งหมดแปดภาพ
อันนี้กอดกันตอนที่จะขึ้นเครื่องออกมา แล้วข้อความที่โพสต์เนี่ยเขียนข้อความเอาไว้
และแล้ววันที่พี่รอคอยก็มาถึงตลอดเวลา สิบเจ็ด ปี พี่คงจะรู้สึกโดดเดี่ยว
เหงาทุกข์และคิดถึงบ้านมาก แต่พี่ก็ต้องอดทน และน้องเชื่อว่าพี่ก็คงใช้เวลาคิดตัดสินใจอยู่นาน
แต่สุดท้ายความคิดถึงครอบครัวและอยากใช้ชีวิตที่ประเทศบ้านเกิดของเรา
น้องก็เคารพในการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของพี่ครั้งนี้
น้องขอเก็บภาพความทรงจำที่ได้ร่วมเดินทางจากดูไบมาส่งพี่จนถึงเครื่องบินก่อนที่จะกลับเมืองไทยนะคะ
คุณยิ่งรักยังเขียนต่อนะครับว่าน้องขอให้พี่โชคดีเดินทางกลับอย่างปลอดภัยทุกอย่างราบรื่น
และอย่าลืมรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะพี่ไม่ต้องห่วงน้องนะน้องจะเข้มแข็งอดทน
และจะดูแลตัวเองแม้อยู่ในต่างที่ต่างบ้านต่างเมืองคนเดียวเพราะตลอดหกปีที่น้องจากบ้านเกิดมา
น้องมีพี่คอยดูแลเป็นอย่างดีแต่ก็อดใจหายไม่ได้เพราะนี่คือครั้งแรกที่เราไม่ได้เดินทางไปด้วยกัน
อย่างไรก็ตามขอให้วันเวลาที่พี่ตั้งตารอที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัววันนั้นมาถึงโดยเร็ว
โชคดีนะคะพี่รักพี่เสมอพี่ชายที่แสนดีของน้องค่ะ
คุณผู้ชมคือภาพที่คุณผู้ชมเห็นจะเห็นว่าคุณทักษิณใส่สองชุดใช่ไหม
แล้วชุดภาพอันนี้มีสองภาพนะคะส่วนอีกหกภาพที่เหลือก็จะเป็นชุดนี้ค่ะ
แต่ตอนที่ขึ้นเครื่องอยู่บนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ก็คือถอดสูตรออกอยู่ในอิริยบทที่สบาย
หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคือภาพนี้เนี่ยแหละค่ะ
ย้ำอีกทีมีชื่อบนเครื่องและนี่เป็นภาพบนเครื่อง
นิดนึงนิดนึงพี่เบิร์ตนะ นักข่าวเราคุณแซคนัทวินเนี่ยอัปเดตมาให้ ว่าว่า

นาฬิกายี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาเครื่องบินส่วนตัวของคุณทักษิณบินถึงรัฐตรังกานูประเทศมาเลเซีย
ระดับความสูง สี่หมื่น ฟุตนะครับ
ก็ถูกต้องตามเวลาเลยเป็นไปได้